คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อนฉ่าร้อนระอุจริงสำหรับเรื่องราวที่เรียกว่าสงครามนางงาม

หลังจากที่ถูกคนในกองประกวดออกมาเผยบอกว่าผู้จัดการของเธอเป็นหนึ่งในทีมงานของกอง
ซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎและไม่ยุติธรรมต่อผู้เข้าประกวดท่านอื่น
ถึงแม้ว่ากองประกวดจะไม่พูดตรงๆว่าจะปลดน้องนะคะ
แต่คำว่าให้พิจารณาตัวเองก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่ไม่น้อย
ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงกับสื่อมวลชน
บอกเลยว่ากว่าจะได้สถานที่ที่ลงตัวเนี่ย

เกิดเป็นข่าวลืออีกว่ามีการบล็อกจากฝั่งของกองประกวดด้วยหรือเปล่า
ซึ่งเนื้อหาในการชี้แจงวันนี้มีดังนี้ค่ะคุณผู้ชม
ข้อหนึ่งคุณเคนไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
เป็นเพียงโบรกเกอร์ที่ช่วยหางานให้ก่อนหน้านี้
ว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดจึงเข้าใจผิดต่อกัน
ยืนยันว่าไม่เคยได้รับข้อมูลจากกองประกวดจากคุณเคน
และไม่มีสิทธิพิเศษใดไปกว่าเพื่อนนางงามคนอื่นด้วย
ที่บอกว่าเข้าไปสารภาพผิดกับกองประกวด
จริงเป็นเพียงแค่การหาทางออกร่วมกัน
เนื่องจากว่ากำลังจะให้คุณเคนเข้ามาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่
เนื่องจากมีปัญหาสุขภาพในระหว่างเก็บตัว

คิดว่าคนนี้เป็นคนที่รู้จักและพร้อมจะทำที่สุด
แต่ทราบดีว่าเป็นคนในกองจึงอยากปรึกษาว่าทำได้หรือไม่

แต่ด้านมาเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นอย่างที่ทุกคนทราบกันแบบนี้
ข้อสี่ยืนยันไม่สละสิทธิ์
เรื่องนี้ขอให้กองพิจารณาหลังจากที่เธอได้ชี้แจงความชอบทำของตัวเองแล้ว
เธอพร้อมยอมรับผลค่ะ
ส่วนข้อห้าเธอบอกว่า
ไม่หวังมงกุฎหรือเป็นผู้ชนะ
และไม่คิดกลับมาประกวดอีกครั้ง
เพราะปีนี้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว

และเป็นการตอบแทนคนที่เชียร์เธอมาโดยตลอดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมตอบแบบฟาดมาก

เอ็มคิดว่าในเมื่อเราขอให้เป็นวิจารณญาณของกองแล้วอะ
หนูก็จะน้อมรับทุกอย่างที่ผู้ใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจ
แต่ถ้าให้เอมพูดอะไรสักอย่างค่ะ
เอ็มก็จะขอที่จะไม่สละสิทธิ์ด้วยตัวเอง
เพราะว่ามันเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะที่เอมรู้สึกว่ามันชอบทำกับเอมในตอนนี้
เอมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยความรักความชอบของหลายคน

มันไม่ใช่แค่กองหรือเอมแต่ประชาชนทุกคนต้องรู้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และเรื่องบางเรื่องถ้าสังคมอยากตัดสิน
เอ็มก็จะขอให้เป็นไปตามการตัดสินของสังคม
นะคะ โอ ย ร้องไห้เลย อืม อืมอัน้ นี้เป็น บรรยากาศหลังจากที่เธอแถลงข่าว เสร็จเนาะ ใช่ค่ะมีน้ำตาเล็กน้อยคือจริงๆเธอมีความตั้งใจแหละ ที่จะมาประกวดเพราะฉะนั้นแล้วเธอก็มีสิทธิ์ที่จะไม่สละสิทธิ์อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเธอเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเธอได้ชี้แจงในมุมของ เธอแล้วอยู่ที่ว่ากองประกวด ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ อืม
จะพิจารณาแบบไหนต่อไป ล่าสุดพรุ่งนี้บ่ายโมงเจอกันที่รัชดา ทางกองประกวดจะแถลงโต้น้องเอมแน่นอน ใช่แล้ว ค่ะ